เรียนประธานสภาที่เคารพผมคลิตปานเนียมสมาชิกสภาผู้แทน
ราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดตากพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจต่อการได้รับฟัง
ถ้อยแถลงของ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินครับ
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าไม่ตรงปกครับท่านประธาน
ในวันนี้แทบไม่รู้รายละเอียดอะไรเลย เป็นเพียงการพูดในกรอบกว้าง
ทุกอย่างดูโล่งครับไม่สมราคาคุยในแบบฉบับพรรคเพื่อไทยครับ
ป้ายที่ติดตอนหาเสียงตลอดสองข้างทาง พื้นสีแดงตัวหนังสือสีขาว
จำได้ไหมครับ คิดใหญ่ทำเป็นทำทันทีเคยทำมาแล้ว
เป็นพรรคที่ทำได้จริง เวลาโฆษณาเหมือนซองบะหมี่ครับ
ที่หน้าซองอลังการครับดูน่ารับประทาน แต่พอฉีกห่อออกมา
เจอแต่เส้นและซองเครื่องปรุง วันนี้ท่านมาแบบลวกๆครับ
ปัญหาหนึ่งที่อยู่คู่กับพี่น้องเกษตรกรไทยมาโดยตลอดคือปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง
หรือก็คือปัญหาการบริหารจัดการน้ำที่ล้มเหลวมาอย่างยาวนาน
ผมเป็นคนหนึ่งครับที่ได้ติดตามนโยบายของพรรคเพื่อไทย
มาโดยตลอด ผมเคยเชื่อในวลีที่ท่านใช้หาเสียงครับ
ลาก่อนน้ำท่วมน้ำแล้ง แต่พอมาถึงวันนี้
วันที่พลิกดูเอกสารนะครับ คำแถลงนโยบายของท่านแล้ว
เจอเรื่องน้ำอยู่แค่ประโยคเดียวในหน้าที่เจ็ดครับ
บรรทัดสุดท้ายเลย ซึ่งก็ไม่ได้สัญญาผลสัมฤทธิ์อะไร
นอกเหนือจากการบูรณาการความรู้ด้านการบริหารจัดการน้ำ
อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อตอบสนองความต้องการน้ำ
ในพื้นที่ ซึ่งอ่านแล้วก็ไม่เข้าใจครับ
ว่าท่านตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ ท่านประธานครับ

เรามาช่วยกันเอานโยบายดีๆที่เคยสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชน
เอาสัจจะวาจาที่จริงจังครับ
ว่าจะทำให้กับพี่น้องประชาชน
เอาสิ่งที่มันอยู่ในป้ายหาเสียง
มาตอบแทนความฝันความหวังของพี่น้องประชาชนด้วยกันเถอะครับ

ผมขออนุญาตย้ำเตือนผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่า
สิ่งที่ประเทศเราต้องรับมือเป็นการเร่งด่วนก็คือ

ปัญหาความแห้งแล้งจากฝนทิ้งช่วง
ซึ่งไม่ใช่แค่ปีนี้นะครับ

ประเทศไทยจะเผชิญกับภาวะเอลนิโยนี้ต่อเนื่อง ยาวนาน สาม ปี

ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงนี้
เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการน้ำที่ดี
ที่เป็นไปตามหลักวิชาการ เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ
เพราะถ้าเรายังบริหารจัดการน้ำแบบเดิมๆ

สั่งปล่อยน้ำได้ตามอำเภอใจ
คนที่ได้รับความเดือดร้อนก็คือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่ม
จังหวัดภาคเหนือทั้งหมดครับ
ลองดูข้อมูลจากคลังน้ำข้อมูลแห่งชาตินะครับท่านประธาน
เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับน้ำในเขื่อนในภาคเหนือ
เกือบทั้งหมดมีปริมาณน้ำเหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของความจุ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับเขื่อนภูมิพลในจังหวัดตากบ้านผม
มีปริมาณน้ำน้อยกว่าเวลาเดียวกันเมื่อปีก่อนถึง สามสิบ
เหลือน้ำใช้ได้จริงนะครับ ไม่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านคิว
จากความจุทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านคิวนะครับ
พูดง่ายๆครับเราใช้น้ำได้แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ต่อมาครับที่เขื่อนกิ่วลม
จังหวัดลำปาง ตอนนี้น้ำเหลืออยู่ สิบห้า ล้านคิวครับ
ขอขออภัยครับ ห้าสิบเอ็ด ล้านคิวครับ น้อยกว่าเวลาเดียวกันของเมื่อปีก่อนอย่างเห็นได้ชัด
ถ้าคำพยากรณ์ของนักวิชาการเป็นจริงนะครับว่าปีหน้าจะแล้งหนักกว่านี้มาก
ผมนึกไม่ออกเลยครับว่าเกษตรกรในภาคเหนือและภาคอีสาน จะได้รับความเดือดร้อนมากขนาดไหน
เพราะเมื่อน้ำไม่มีนะครับน้ำไม่พอ สิ่งที่รัฐบาลทุกรัฐบาลทำ ก็คือการจัดสรรปันส่วนน้ำครับ
แน่นอนครับอันดับแรก ก็เอาไปให้ภาคอุตสาหกรรม ต่อมาก็ภาคธุรกิจบริการ
ส่วนภาคเกษตรก็รอรับน้ำส่วนที่เหลือไปครับ แน่นอนครับ น้ำเหลือไม่เพียงพอกับเกษตรกรทุกคน
ท้ายที่สุดก็เกิดการแย่งชิงน้ำครับ และเมื่อเวลาแย่งชิงน้ำขึ้นมาทีไร
คนภาคเหนืออย่างพวกผมก็มักจะแย่งเขาไม่ได้ทุกทีครับ
อันนี้ผมไม่ได้พูดลอยๆนะครับท่านประธาน เพราะว่าคนต้นน้ำอย่างพวกผมนะครับต้องเสียสละ
ไปถามใครดูก็รู้กันได้ครับ น้ำจากแม่น้ำปิงวังยมน่านนะครับ
น้ำจากทุกเขื่อนภาคเหนือมีไว้ส่งเสริมการปลูกข้าวนาปัง
ไปใช้ในยามหน้าแล้งอยู่เสมอ ยิ่งมาดูตัวเลขการปลูกข้าวนาปังในปีนี้ต้องตกใจครับ
เพราะทั้งทั้งที่รู้ว่ากำลังจะแรง แต่เมื่อเดือนก่อนครับ
กรมเศรษฐกิจการเกษตรกลับมีรายงานว่ามีการทำนาปังมากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับ
ผมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนครับที่รัฐบาลคุณเศรษฐาต้องรีบบริหารจัดการ
เพราะข้าวนาปังที่เพิ่มขึ้นนะครับในสัดส่วนนั้นอยู่ในพื้นที่ภาคกลาง
ซึ่งถ้าไม่มีการควบคุมที่เหมาะสม ยังคงปล่อยให้มีการปลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ทั้งที่ประเทศของเรากำลังประสบปัญหาวิกฤตเอลนิโญนะครับ
พอถึงหน้าแรงปีหน้าก็คงไม่แค้วนะครับ
จะต้องแย่งน้ำจากเกษตรกรภาคเหนือปล่อยลงไป
ช่วยต้นข้าวที่จะยืนต้นตายแน่นอนครับ
ท่านประธานครับ ในเมื่อการแถลงนโยบายในวันนี้ ไม่มีรายละเอียดอะไรที่จับต้องได้
ผมก็จำเป็นที่จะต้องนำนโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
และพรรคพลังประชารัฐของท่านรัฐมนตรีเกษตรนะครับมาใช้ประกอบการอภิปรายในวันนี้
สำหรับนโยบายที่พรรคเพื่อไทยใช้หาเสียงนะครับท่านประธาน
อันดับแรกเลยนะครับ เพิ่มพื้นที่ชลประทานจาก สามสิบห้า ล้านไร่เป็น ห้าสิบ ล้านไร่
ภายในสี่ปีนะครับ ปีสองพันห้าร้อย
แปลว่านะครับเราจะเพิ่มภายในสี่ปีให้ได้สิบห้าล้านไร่ทั่วประเทศนั่นเอง

แต่ถ้าจะทำให้ได้ผมก็ต้องถามว่า
แผนการในการดำเนินงานของท่านคืออะไร

จะมีพื้นที่ชลประทาน สามสิบห้า ล้านไร่ได้
ก็ใช้เวลาพัฒนามาทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ปี
และยิ่งเมื่อดูผลงานของกรมชลประทาน ห้า ปีที่ผ่านมาครับ

ชลประทานนะครับเพิ่มพื้นที่ได้ หนึ่งจุดเก้า ล้านไร่เท่านั้นเองครับท่านประธาน
ทีนี้ถ้าจะเพิ่ม สิบห้า ล้านไร่
ด้วยความเร็วเฉลี่ยของกรมชนประธานที่ทำได้
ก็น่าจะต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีครับ

คงลาโลกนี้ไปก่อนที่จะได้ใช้น้ำแน่นอนครับ
แน่นอนครับพรรคเพื่อไทยโฆษณาว่าจะทำให้ได้ภายในสี่ปี
ผมก็ต้องถามว่าแผนของท่านคืออะไร
จะสร้างเขื่อนสร้างอ่างเก็บน้ำ
หรือทำคลองส่งน้ำที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรครับ
ถึงจะทำให้การเพิ่มพื้นที่ชลประทานได้ตามนโยบายของท่านเป็นจริง

ช่วยอธิบายเพิ่มเติมว่ามีแผนที่จะขยายพื้นที่ชลประทาน สิบห้า ล้านไร่นี้อย่างไรครับ
อีกหนึ่งนโยบายที่พรรคเพื่อไทยใช้หาเสียงนะครับ

ความจริงแล้วนโยบายนี้ หารายละเอียดอ่านยากมากครับว่าเนื้อหาอย่างไรนะครับ
เมื่อฟังจากพรรคเพื่อไทยนะครับที่ได้ไปหาเสียงในหลายเวทีนะครับ
มันก็ทำให้ผมนึกถึงนโยบายของคุณยิ่งลักษณ์นะครับ
ที่ต้องการทำโครงการผันน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา
โดยหมายมั่นปั้นมือที่จะกู้เงิน สามจุดห้า ล้าน สามจุดห้า แสนล้านมาทำโครงการ
แต่ตันถูกแคนดิเดตนายกของพรรคร่วมรัฐบาลของท่านนะครับ
ทำรัฐประหารเสียไปก่อน เลยไม่ได้ทำ
คำถามของผมต่อรัฐบาลชุดนี้คือ
วันนี้เราเรียนรู้สถานการณ์ภัยแล้งที่กำลังจะมาถึงในเร็วนี้กันแล้วหรือยังครับ
น้ำไม่พอน้ำไม่มีภัยแล้งกำลังจะมาถึง
โครงการเรื่องฝัดเวย์ของท่าน คือโครงการทางด่วนระบายแม่น้ำปิง แม่น้ำวังนะครับ
สู่อ่าวไทยหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตร
ท่านกำลังจะขโมยน้ำของเราไปทิ้งครับ
ในขณะที่คนต้นน้ำร้องขอน้ำเพราะภัยแล้งซ้ำซาก
พรรคเพื่อไทยมุ่งมั่นจะทำโครงการนี้
เพราะมีประสบการณ์อันเลวร้ายจากการบริหารราชการแผ่นดินในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือไม่ครับ
ถ้าใช่ ผมคิดว่าท่านต้องทบทวนให้รอบด้านครับ

สถานการณ์ท่วมแล้งเปลี่ยนแปลงไปมากครับ
สมเหตุสมผลแล้วหรือที่จะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่
เพื่อขนน้ำไปทิ้งทั้งทั้งที่
คนต้นน้ำทางภาคเหนือยังไม่มีน้ำใช้
และเรากำลังเผชิญกับภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายทศวรรษในปีหน้าครับ
ท่านอย่าลืมนะครับว่าในพื้นที่ตลอดสองฝั่งของแม่น้ำปิงและวังนะครับ
ในช่วงฤดูน้ำหลากก็น้ำมามาก ท่วมบ้านเรือนไร่นา ครับ
สูญเสียชีวิตทรัพย์สินนะครับของพี่น้องประชาชน
เราไม่เคยได้มีโอกาสได้ใช้น้ำเลยครับ
เราไม่เคยได้มีโอกาสได้ใช้น้ำที่ผ่านหน้าบ้านเรา

ที่ต้นน้ำดีกว่าหรือไม่ครับ
อีกนโยบายหนึ่งของพรรคเพื่อไทยที่เกี่ยวกับน้ำนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายสุดท้ายที่ผมจะขออภิปรายในวันนี้
คือเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินครับท่านประธาน ความจริงแล้วเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินเป็นนโยบายเล็กๆครับ
แต่จำเป็นต้องหยิบยกมาอภิปรายในวันนี้นะครับเพราะว่า เป็นนโยบายที่คุณเศรษฐานะครับได้ทั้งพูดทั้งโพสต์หาเสียงไว้ในช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมา
ที่มีการขุดหลุมลงไปในชั้นใต้ดินนะครับ ลึกประมาณ เจ็ดถึงสิบ เมตร แล้วใช้หินกรวดทรายหรือวัสดุเหลือใช้บางชนิด กบลงไป
เพื่อเป็นช่องทางสำหรับน้ำฝนนะครับเติมลงสู่ใต้ดิน ผมอยากจะฝากเป็นข้อสังเกตเล็กๆครับ
ว่าถ้าจะทำจริงๆนะครับต้องมีความระมัดระวังให้มาก เพราะวัสดุที่ใช้ถมลงไปครับ
ถ้าเป็นกรวดหินทรายเป็นวัสดุธรรมชาติที่มีรูพรุนก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับ
แต่ถ้ามีการทำผิดวิธีใช้ยางรถยนต์นะครับขวดแก้วขวดพลาสติกนะครับ
ขวดซีอิ๊วขวดน้ำปลาอะไรต่างๆเนี่ยครับ
เมื่อวัสดุเหล่านั้นเสื่อมสภาพลง
ก็อาจเกิดการปนเปื้อนสารเคมีนะครับลงสู่ชั้นน้ำใต้ดินได้
รวมไปถึงการที่มีนักวิชาการนะครับนักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านได้ให้ความเห็นว่า
ถ้ามีการทำธนาคารน้ำใต้ดินใกล้แปลงเกษตร
ก็อาจมีสารปนเปื้อนต่างๆนะครับเช่นสารเคมีที่ใช้ในภาคการเกษตร
ถูกน้ำฝนชะล้างลงปนเปื้อนสู่ชั้นน้ำใต้ดินนะครับ
และอาจทำให้ประชาชนในบริเวณนั้นมีปัญหาด้านสุขภาพ
หากนำน้ำมาใช้อุปโภคบริโภคครับ
นอกเหนือจากการปนเปื้อนสิ่งเหล่านั้นแล้ว
ผมอยากฝากให้รัฐบาลอย่าเพียงแค่แก้ปัญหาแบบรูปหน้าปะจมูกครับ
เพราะการทำธนาคารน้ำใต้ดินหรือการขุดบ่อน้ำในไร่นา
ก็เป็นเพียงการแก้ไขปัญหาเฉพาะจุดเท่านั้น
รัฐบาลต้องเร่งนะครับแก้ปัญหาน้ำที่โครงสร้างอย่างเป็นระบบ
เช่นการวางแผนภาคการเกษตรให้เหมาะสม
การบริหารต้นทุนน้ำอย่างครบวงจร
ท่านประธานครับตลอดเก้าปีของรัฐบาลที่ผ่านมา
เรามีโครงการมากมายครับ ที่พยายามจะเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำ
เรื่องการเกษตร แต่ท้ายที่สุดแล้ว ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
พอมาถึงการแถลงนโยบายของพรรคท่าน
ก็ไม่มีท่าทีว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นครับ
สิ่งที่ผมอยากจะเห็นจากการแถลงนโยบายของรัฐบาลในวันนี้
ไม่ใช่แค่การพูดกว้างๆลอยๆครับ ตามเอกสารที่ท่านแจกให้กับเพื่อนสมาชิกรัฐสภา
ผมอยากได้ยินว่าท่านมีนโยบายอะไรที่จะแก้ปัญหา น้ำท่วมน้ำแรง
ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างเป็นรูปธรรมครับ อย่างน้อยนะครับ
ไม่ใช่การขอให้เปลี่ยนไปปลูกพืชอย่างอื่นที่ใช้น้ำน้อยแทนนะครับ
สุดท้ายนะครับถ้าจะมาอ้างว่าไม่ได้คุมเกษตรแล้วจะทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ไม่ได้
ผมว่าฟังไม่ขึ้นครับ เพราะนโยบายของเจ้ากระทรวงเกษตรนะครับ
หรือนโยบายของพรรคพลังประชารัฐก็เขียนไว้ชัดเจนครับว่า
มีลุงไม่มีแรงพร้อมเติมน้ำในเขื่อนขนาดใหญ่
เพิ่มแหล่งกักเก็บน้ำเพิ่มแหล่งน้ำสำรองแหล่งน้ำทางเลือก
แก้ปัญหาน้ำแรงน้ำท่วมซ้ำซาก

ไม่มีเหตุผลอะไรที่ท่านจะร่วมกันผลักดันเรื่องนี้เกิดขึ้นตามที่หาเสียงไว้ไม่ได้
ผมขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับตอบข้อสงสัยของผม
และของเพื่อนสมาชิก ให้ครบถ้วนนะครับ ในที่ประชุมแห่งนี้ขอบคุณครับ